เจ้าหน้าที่อาสาสมัครท่านหนึ่งนะฮะก็ขี่รถจักรยานยนต์มาตามเส้นทางดี
ปรากฏว่าสุนัขวิ่งข้ามถนนตัดหน้ารถจักรยานยนต์
จนทำให้รถจักรยานยนต์เสียหลักตกไหลทาง
แล้วท้ายที่สุดเป็นเหตุการณ์แบบนี้นะฮะ
ไปมาจากไหน
คุณผู้ชมฮะขอดูเหตุการณ์อีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะฮะ
รถจักรยานยนต์คันหนึ่งนะฮะเสียหลักข้างทาง
แล้วดูคุณ คนกระเด็นมาแล้วก็แน่นิ่งตรงพื้นแบบนี้เลย

ใช่นะครับปลิวออกจากรถจักรยานยนต์เลยนะฮะ
ทีนี้เจ้าของบ้านซึ่งเป็นพี่ผู้หญิงเนี่ย
นั่งอยู่หน้าบ้านพอดีตกอกตกใจฮะ
ก็ต้องรีบโทรแจ้งกู้ภัยให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาช่วย
ปรากฏว่ากู้ภัยมาช่วยนำตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล
ไม่นานผู้ชายคนนี้เสียชีวิตครับ

ตำบลวังตะโนธอำเภอนายายอามจังหวัดจันทบุรีนะฮะ
ผู้เสียชีวิตนะครับก็คือนายสุเทพเพชรอาวุธอายุห้าสิบสี่ปี
เป็นอาสาสมัครรักษาดินแดนของอำเภอนายายอามนะครับ
ก่อนเกิดเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์มาตามท้องถนนนี่แหละฮะ
และปรากฏว่ามีสุนัขวิ่งตัดหน้ารถ
นายสุเทพขออภัยนายสุธินเบรกไม่ทัน
รถก็เลยเฉียวชนกับสุนัข
แล้วทำให้รถของนายสุธินเสียหลักจนกระทั่งตกข้างทาง
และตัวเขาก็ปลิวกระเด็นออกจากรถแบบนี้นะครับ
ทีนี้พี่ผู้หญิงที่นั่งอยู่หน้าบ้านตรงนี้
ที่ตกอกตกใจนะฮะก็คือคุณวรจันทร์ศรีคงรักนะฮะ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังบอกว่าตอนนั้นเธอนั่งอยู่หน้าบ้าน
ส่วนลูกสาวนั่งอยู่บริเวณเธอนั่งอยู่ในบ้าน
ส่วนนี้เป็นลูกสาวของเธอนั่งอยู่หน้าบ้าน
คนในบ้านได้ยินเสียงก็เลยวิ่งออกมาดูด้วยความตกใจ

จากไม่เคยคิดเลยว่าจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ต่อหน้าต่อตานะครับ
ก็เลยรีบแจ้งกู้ภัยกู้ภัยมาช่วย
แต่สุดท้ายยื้อชีวิตพี่ผู้ชายคนนี้ไว้ไม่ไหวนะฮะ
ทางญาติมารับศพของนายสุธิน
ตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่วัดปากทางหนองแหวน
บรรยากาศเป็นไปด้วยความเงียบเหงาแล้วครับ

สอบถามภรรยาของผู้เสียชีวิตนะครับ
ก็คือคุณป้าบุรีวิทยาศักดิ์พันธ์

สามีเธอนิสัยดีชอบช่วยเหลือสังคม

มีงานที่ไหนก็ไปช่วยงานตลอดนะครับ

เพราะไม่คิดว่าอุบัติเหตุครั้งนี้
จะพรากชีวิตสามีเธอไปนะครับ ไปทุกที่ ที่ครอบครัวก็เหมือนกันบอกว่าวันนี้ต้องหยุดไปนู่นไปนี่เขาก็ไปส่ง ไปส่งตลอดหาหมอไปไหนหาญาติอะไรเขาไปส่งตลอดคนอื่นก็เหมือนกันทุกคนดีเขาดีหมด ช่วยเหลือตลอด ทุกคนตลอดไม่มีปฏิเสธขอให้บอก เขาช่วยเหลือ ทุกคนตลอดขอให้บอก บอกทุกคนก็ไปช่วยหมด การงานของเขาก็
ก็บอกไม่คาดคิดเลยนะว่าสุนัขตัวเดียว

จะทำให้สามีของเธอเสียชีวิตนะฮะ
ส่วนศพตั้งบำเพ็ญกุศลไปจนถึงวันที่เจ็ดพฤษภาคม
แล้วก็จะมีพิธีชาปนกิจในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้นะครับ

แล้วก็ขออนุญาตเอาคลิปมาเป็นอุทาหรณ์ด้วยนะฮะ